เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่เมืองคอน
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเมื่อมีคดีที่ตำรวจท่านหนึ่ง
ยศร้อยตำรวจตรีนะคะเข้าระงับเหตุที่มีชายคุ้มคลั่ง
เมายาบ้าอารวาสแล้วก็มีการเหมือนกับระงับข้างกันค่ะ
ต่อสู้กันไปมาสุดท้ายตำรวจพลาดท่า
โดนตัวหนุ่มเมายาคลั่งใช้มีดแทงคอตายสลด
เบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพนาทีตำรวจเข้าจับกลุ่มนายระพีพัฒน์ช่วยสวัสดิ์วัยยี่สิบเก้า
มีอาการเมายาเสพติดอารวาสในพื้นที่ตำบลควนชุม
อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ห่วงนั้นร้อยตำรวจตรีบุญธรรมแก้วรัฐรองสารวัตรป้องกันปราบปราม
สพร่อนพิบูลวัยห้าสิบสี่เข้าเวรสายตรวจจึงเข้าระงับเหตุ
แต่พลาดถูกคนร้ายใช้มีดเดื่อยไก่แทงคอเสียชีวิต
ก่อนที่คนร้ายจะถูกจับพร้อมกับยาบ้าสี่เม็ด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชสอบปากคำนายระพีพัฒน์ด้วยตนเอง
หมอนี่อ้างปมเหตุทั่วไปตามภาษาคนเมายา
แต่พอโดนถามย้ำบอกจำอะไรไม่ได้และไม่รู้ว่าเป็นคนฆ่า
สาเหตุเหตุการณ์เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย การเป็นยังผมจำไม่ได้ครับผมสลึมสลืออยู่ มืด อืม เจ็บไหมนั่นน่ะเจ็บไหม
เงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวกันเหรอ?

แล้วไปทำทำไมเจ้าหน้าที่เขาไปช่วยนั้นน่ะ

เราถึงเรารับไหมว่ายอมรับไหมว่าเราทำผิดพลาดไป

ศพของหมวดบุญธรรมภรรยากับลูกชายสองคน
นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ด้วยความโศกเศร้ากอดกันร้องไห้ด้วยความเสียใจ

คือให้ภรรยาอุ่นกับข้าวรอ
เวรจะกลับไปกินข้าวบ้าน

เพราะเพลี่ยงพำให้กับธาตุยานรก
จากการพลิกแฟ้มคดีนายระพีพัฒน์
เคยต้องโทษคดีแทงคนตายมาแล้ว

ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

ต้นสังกัดปูนบำเน็ตเป็นกรณีพิเศษ
เลื่อนเงินเดือนให้หกขั้นขอพระราชทานยศเป็นพันตำรวจโทคดีนี้มีการสั่งถอดบทเรียนทบทวนยุทธวิธีเพื่อไม่ให้เกิดความสูญ